วันนี้คือมาทำอะไรบ้างคะ ก็อ่า

มาช่วยให้กำลังใจแล้วก็แจกของนะครับ
ชาชนมากกว่าที่จะเห็นเราแต่ร้องเพลงเล่นดนตรีเลยอยากมาทำอย่างอื่นให้ด้วย ค่ะคือไม่ค่อยเห็น

อันนั้นคือ นี่

พระคุณหลวงพ่อ ทำไมเป็นวัดนี้คะพี่เสกพี่การ

ได้เห็นพี่เสกวันนี้ขนของด้วยไม่กลัวร้อนเลย
ไม่ร้อนครับไม่ร้อน อืม
เป็นไงบ้างคะเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วพี่เสก

เป็นห่วงหลังจากที่เรานอนดูอยู่ในบ้านเนี่ย

เราแจกข้าวเขาก็มารับอาหารไปกิน
ก็รู้สึกเป็นห่วงครับ ชาวบ้านเห็นพี่เสกก็ยิ้มได้พี่เสก

วันวันนี้เอาอะไรมามอบให้บ้างคะ
วันนี้มีทั้งเจลแอลกอฮอล์

แล้วก็ ข้าวแล้วก็ปลาร้าโลโซ ปลาร้าโลโซ

หลายอย่างเลยค่ะ คิดไม่ออก สามร้อยชุด ค่ะ อืม ได้อะ สามร้อยชุด ปลาร้าโลโซนี่คือ
ของจะเป็นพันธมิตรด้วยกันกับมี ร่วมกันอะไรเงี้ย
อันนี้มีใครร่วมสมทบทุนมาบ้างนะครับ อืม มีเพื่อนๆค่ะ อ่าคนละอย่าง
สองอย่างเพื่อนๆน้องๆพวกพ้อง ก่อนหน้านี้พี่เสกร้องเพลง
แล้วก็นำรายได้หลายแสนเลยไปช่วย ตอนนั้นอะไรใช่ครับ
ก็ได้สี่แสนกว่าบาทนะครับมีน้องอ้ำน้องอ้ำก็มาช่วยด้วย
ไปไหนไม่รู้น้องอ้ำบริจาค ช่วยมาแสน หนึ่ง เออ เออ เออ ได้ อันนั้นจะเป็นอันนี้ อุปกรณ์ อุปกรณ์การแพทย์
มีน้องตูนตูนบอดี้สแลมก็บริจาคมาด้วยนะครับ
ก็สมทบกันเข้าไปแล้วก็ไปไปบริจาคให้แปดโรงพยาบาล
โรงพยาบาลละห้าหมื่นนะครับ คือไปด้วยตัวเองไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
ค่ะ คือหลายคนตอนนี้จะได้เห็นพี่เสกแบบกลับมาเล่นสดเยอะๆ
อย่างพี่ตู้นเขามีตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
กับเขาด้วย Request น้องทอย น้อง ค่ะดีไหม
ดีอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไร ทำ จะจะมีร้องเพลงไลฟ์อีกไหมคะพี่ น่าจะ

สิบ ล้าน คิดถึงคิดถึงแฟนเพลง คิดถึง ไหมคะพี่ อืมค่ะเห็นบอกว่าพี่ก็เตรียมเพลงไว้เหมือนกันแบบช่วงว่างๆทำเพลง อืม
ว่างๆไม่ได้ทำหรอกก็พยายามคิดว่าจะเล่นออกไปแล้วเล่นยังไง
ค่ะ พี่เสกอยากให้พูดถึงแบบตอนนี้คนหลายคนเครียดนะพี่

เราขอเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะครับ
อย่าเครียดนะครับ พวกเราคนไทยด้วยกัน

พี่การว่าไงครับเป็นผู้หญิงบางทีแบบบางคนแม่ไม่มีนมให้ลูก
มีนมให้ลูกช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็

หลังจากที่บริจาคให้แปดโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมี
เขาเรียกว่าอะไรเป็นลังอะ อะไรยังชีพอะเนาะให้อีกประมาณสิบที่
ให้อีกสิบที่ ค่ะแล้วก็มานี่ ถึงพี่เสกฝากถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทย
ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะครับ จึงต้องอยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติก่อนนะครับ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะดีขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
คุณหมอด้วยนะครับส่งกำลังใจให้คุณหมอคุณหมอนี่เป็น
เขาเรียกว่า แนวหน้าเลยแล้วก็เป็นกำลังสำคัญ
เสียสละมากนะครับขอขอบคุณมากแล้วก็ขอปรบมือให้ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ อะเตรียมพร้อมหรือยังอะเตรียมพร้อม เอาพี่เสกพร้อมหรือยังต้องคนที่มานั่นแหละ เอามา พร้อมแล้วใช่ไหมอะโย
จะได้คัดกรองในส่วนของที่มี บัตรในในส่วนของรับห้าโมงอีกทีหนึ่ง
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมารับของสด มารับอาหารกล่อง อะ อะหนูเดินไปเลย อะเดิน ไม่พอแล้วเขาไปซื้อให้ทันแล้วมั้ง
เนี่ยกลุ่มเองเนี่ย
ไป วัดอุณหภูมิให้เรียบร้อย
โยมไม่ต้องรับนะขอแค่รอบเดียวขอแค่รอบเดียวของไม่พอนะ
ไม่ต้องให้ใครคุมเราหรอกเราคุมตัวเองนี่แหละ เออ
มันมีจุดบอกอยู่ มันมีตำแหน่งบอกอยู่
ปิดแล้วจ้ะปิดแล้วถึงเที่ยง ปิด